มาดูเหตุการณ์เฉียดตายของผู้ชายสองคนนี้กันบ้างค่ะ
ผู้ชายสองคนนี้ก็เดินกันอยู่ริมถนน
ถนนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เดินกันอยู่ดีค่ะคุณผู้ชม
รถคันหนึ่งเนี่ยจู่ก็พุ่งเข้ามา
ไปดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาค่ะ
มาเร็วเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วออกฉลับเฉียงมาทางเขาเลยนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองลำพูนนะคะ
แล้วกระบะคันนี้ก็พุ่งเข้ามานะคะคือชนรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็พุ่งชนใส่ผู้ชายทั้งสองคนจนกระเด็นแบบนี้ค่ะ
แล้วตัวรถก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างทาง

เนี่ยค่ะตำรวจภูทรเมืองลำพูนมาตรวจสอบ
ปรากฏผู้ชายสองคนนี้เป็นชาวเมียนมานะคะ
เจ็บที่ขากับลำตัวเล็กน้อยนี่ยังลุกขึ้นมานั่งได้นะคะ
ทั้งคู่บอกเนี่ยกำลังเดินจะไปที่พักค่ะ
ซึ่งอยู่จากห่างจากตรงนี้ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
อยู่กระบะคันนี้ก็พุ่งเข้ามาชนจนกระเด็น
แต่โชคดีที่เขาเดินสวนเดินสวนทางตรงนี้มาเขาเห็นไงฮะตอนที่รถพุ่งมาก็เลยหลบทัน
คือตัดสินใจเร็วด้วยนะคะถ้าช้ากว่านี้อีกทีเดียวถูกชนเต็มแรงก็อาจจะเจ็บหนักกว่านี้นะคะ
ส่วนรถกระบะที่พุ่งเข้ามาเนี่ยนะคะสุดท้ายก็ไปชนกับกำแพงแล้วก็เสาไฟฟ้า
ด้านหน้ารถก็พังเสียหายนะคะแต่ว่าคนขับรถคันนี้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ

นำตัวส่งโรงพยาบาลหริพุนชัยที่ลำพูนค่ะ